คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม

ใช่แล้วค่ะซึ่งเราก็จะเห็นเพื่อนพ้องพี่น้อง

ที่ต้องบอกเลยว่าเลอค่ามากจริงๆค่ะ งดงามชวนฝันประหนึ่งหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งเทพนิยายจริงๆค่ะสำหรับพรีเวดดิ้งของนางร้ายหน้าสวยเนยโชติกากับหวานใจไฮโซอามณีฉายที่บรรดาเพื่อนๆพี่ๆในวงการทั้งเบื้องหน้าและ
โดยมีทีมเพื่อนเจ้าสาวอย่างเบ้นปุญญพรไฟล์นิชานัน
และเพื่อนพ้องคนสนิทไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโมเมนต์สุดประทับใจ
ให้กับเพื่อนรักอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ซึ่งในส่วนของงานวิวาระหว่างสาวเนยกับไฮโซอาร์มนั้น
จะจัดขึ้นสองวันคือพิธีมั่นแบบไทยในวันที่สามกันยายน
และงานฉลองมงคลสมรสในวันที่ สิบ เดือนเดียวกันค่ะ